เนี่ยผลงานมึงเนี่ยดูเบาะรถเนี่ยเนี่ยน่ารักไหม น่าจะไปปล่อยวัด ใช่ไหม
ปล่อยวัด ทำไม เออ กูจะเอาไปปล่อยวัดแล้ว มึงดู มึงเบาะรถเนี่ย ทุกคัน
กูไปปล่อยวัดแน่เอาไปปล่อยวัด โอเคนะ ทำไม เออไม่ทำไมหรอก
เนี่ยมึงทำเบาะพังอะจะไปปล่อยวัด ทำไม
ทำไมอะ ทำไมต้องไปปล่อยวัดทำไม เออทำไมอะ
ก็กัดเบาะรถพังหมดแล้วก็ต้องไปปล่อยวัดไงไปปล่อยวัดนะโอเคนะ
ทำไมอะ เออกูจะเอาไปปล่อย วัดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อุ้ยคุณ คะมันพูดได้
มันพูดได้ จริงเหรอ ก็บอกแล้วว่าเพราะกัดเบาะรถไงก็เลยจะไปปล่อยวัดสมชาย
โอเค ก็กัดเบาะ จิกเบาะก็จะไปปล่อยวัด โอ๊ย ทำไม ทำไม
เล่าจบแล้วเนี่ยสมชายที่ไม่ใช่สมปองนะสมชายเนี่ยเป็นดาวดวงใหม่
ลดเล่นอยู่ในโซเชียลคลิปแจ้งเกิดของมันก็คือนี่แหละ
โดนเจ้าของเนี่ยดุเพราะว่าไปจิกไปกัดเบาะรถมอเตอร์ไซค์จนโอ๊ย
คุณดูสภาพเบาะเอาเองแล้วกันดิฉันไม่อยากพูดแล้วก็เถียงทำไมทำไมทำไม
เถียงอย่างนี้เป็นไวรัลเลยคุณ

ดูเยอะกว่าดูตลอดอีกมั้ง จริง คนดูเยอะกว่าดูตลอดข่าวรวมกันอีก
เอาเป็นว่าตอนนี้ตอนนี้มาดูตลอดข่าวเนอะออกข่าวแล้ว
แล้วก็จากการพูดคุยกับเจ้าของคลิปเนี่ยก็
คือเจ้าของคลิปคนที่ถ่ายชื่อว่าคุณอภิชาติชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็เลี้ยงเจ้าสมชายมาเจ็ดแปดปีแล้วคุณ
ก็นั่นแหละตอนนั้นไปเจอมันตกลงมาด้วยแบบว่าตกลงมาจากต้นไม้ด้วยความว่าสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยง
แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าสมชาย
นี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจดเท้า
เพราะว่าเป็นชื่อโบราณเขาบอกว่าคือชื่อมันแบบเท่ดีอะไม่ค่อยได้ยินแล้วในยุค
ไม่ใช่แค่ชื่อโบราณนะเพลงที่เราร้องยังโบราณ
แต่เป็นเพลงฮิตเป็นเพลงฮิตของพี่เต๋าเขา ใช่แล้วเจ้าสมชายเห็นขนมันเงาแบบนี้
คุณชนะยังไม่อาบน้ำทุกวันเลยอะ คือตั้ง มีหน้าขนเงา
แต่ปิดก็ยังไม่ค่อยได้อาบคุณชนะ

ก็ตั้งแต่แบบว่าปิดปิดห้องปิดห้องน้ำห้องน้ำมันชำรุดไงเราก็ไม่ค่อยได้อาบ เลย
คือนิสัยของอีกาตัวนี้นะคะสมชายเนี่ยร่าเริงซุกซนจิกเก่งแล้วก็ห้าวเป้ง
เป้งแต่ว่ามันรักบ้านมันรักเจ้าของมาก
คือเวลาที่มีแขกคนแปลกหน้าอะไรอย่างนี้มาบ้าน

รปภนี่คือไล่แขกนะคะ
มันไล่แขกค่ะคุณไม่ต้อนรับแขกนะคะ
น้องใบตองเอาจริงนะอีกาที่แบบดูเชื่องแสนรู้เนี่ย

ที่เขาพูดได้แล้วแสนรู้นึกออกไหม
แล้วคุณดูวีรกรรมอีกหนึ่งอย่างยังไม่หมด
ยังไม่หมด มันไล่จิกหมาจิกไก่ของเพื่อนบ้าน
หมาหมากับไก่มันก็ไม่เว้น

คืออย่างนี้ดิฉันคิดว่ามันน่าจะฟิลแบบหยอกอะ
อยากไปเล่นน่ะนึกออกไหมมาเด็กก็มาดิครับมาดิครับ
จริงอะ ใช่แล้วสมชายเนี่ยเลี้ยงง่ายกินทุกอย่าง
สมชายกินหมูแต่ช่วงนี้หมูแพง
แล้วกินอะไรแทน ไก่เนื้อลูกชิ้นกินได้หมด
แล้วก็กินผลไม้ด้วยผลไม้ที่โปรดปรานที่สุดคือ
ทุเรียน ชอบกินของแพงคุณค่ะความสามารถพิเศษก็คือพูดได้นั่นแหละ อุ้ยกินของแพงด้วยนะ
พี่อภิชาติเนี่ยเขาบอกว่าสมชายพูดเก่งแต่ว่าพูดเป็นคำนะ
แล้วไม่ได้เกิดจากการที่เขาสอนนะมันพูดเอง
คาดว่ามันเลียนแบบเสียงของมนุษย์ตอนแรกที่เขาได้ยินตกใจ
อีกาผีสิงมันทำไมพูดได้ตกใจเหมือนกัน
ตอนแรกเขางงเหมือนแบบเฮ้ยเสียงอะไรที่ไหนได้เสียงสมชาย
แปลว่าอะไรรู้ไหมพี่อภิชาติต้องใช้คำว่าทำไมบ่อย

ใช่ไหมเจ้าของก็ต้องพูดสิ

เมื่อวานออกไปไหนกลับดึกทำไมไม่กลับมาให้มันเร็วๆบ้าง

สมชัยเลย จำ ได้เลียนแบบคุณ พูดนะคุณพูดนะ
ไม่ถ้าผมเป็นผมผมไม่พูดทำไม

ครั้งเดียวจบหล่อสมชายเลย
คำว่าขอโทษยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว